บ้านของชายหนุ่มคนหนึ่งนะฮะบ้านอยู่ที่แถวทุ่งครุ
ที่บอกว่าโอ้โหอยากให้หมอปลามาช่วยดูให้หน่อย
เนี่ยโอ้โหถ่ายคลิปเนี้ย
หอนเกลียวเลยแล้วก็มี เหมือนคนหน้าขาวเบลอแต่ไม่มีขา
จะเป็นผีเป็นวิญญาณหรืออะไรหรือเปล่า
เพ่งพิษพิจารณาไว้ก่อน
นี่ฮะแล้วนานด้วยนะไม่ใช่แป๊บนะครับ
ผู้ที่เป็นเจ้าของคลิปชื่อนายจักรพงศ์ชุ่มชื่นนะฮะ
อายุสามสิบห้า ถึงขั้นโพสต์ถามนะฮะในสังคมออนไลน์
ถามหาหมอปลามือปราบสัมภเวษีว่าสิ่งที่เขาเจอตรงหน้าเนี่ย
มันคืออะไรเป็นวิญญาณเป็นภาพซ้อนกันหรือตาฝาดหรืออะไรยังไง
เห็นไหม แล้วหมานี่โอ้โหหอนแบบโหยหวนชวนขนหัวลุก
อย่างที่ท่านได้ยินนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงกลางคืนซะด้วย
นี่นะฮะคือมันเกิดขึ้นสืบเนื่องจากวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
จักรพงศ์บอกว่าไปเก็บเท่ากระดูกของคุณย่าที่เพิ่งเสียชีวิต
เพื่อไปทำพิธีลอยอังคารแล้วก็จะเก็บบางส่วนมาไว้ที่บ้าน
ระหว่างกำลังก้มใช้มือกวาดเท่าอัฐิของคุณย่าเนี่ย
จะหาฟันจะหาฟันคุณย่านะครับอยู่ดีดีนะครับ
ลมพัดแรงมาเลยแล้วก็พัดเข้าตัวเขาด้วยนะครับ
เศษขี้ผงเท่ากระดูกของคุณย่าก็ลอยเข้าหน้าเข้าตาเข้าตัว
เขาจนหม่อมแหม่มแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าก็เป็นเรื่องของลมพัดตามปกติ
ก็ปัดฝุ่นเก็บกระดูกคุณย่าใส่โกรธแล้วก็กลับมาบ้าน
อยู่แถวซอยทุ่งครุ พอกลับมาถึงบ้านทีนี้แหละ
มันเริ่มมีสิ่งแปลกแปลกเกิดขึ้นสุนัขในชุมชนในหมู่บ้านนี่
เห่าหอนทุกคืนนี่คือไปวันอาทิตย์นะที่ไปเก็บกระดูกคุณย่าเนี่ย
ตั้งแต่นั้นหอนทุกคืน คืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตอนนอนก็ฝันเห็นด้วยนะฮะ
หลังจากกลับมาแล้วก็ตอนนอนกลางคืนนี้ก็ฝัน
เห็นมีผู้หญิงแก่คนนึงผมขาวยาวประบา
มายืนคุยที่หน้าบ้าน และในฝันนายจักรพงศ์ก็ทำท่าเหมือนเอื้อมมือ
พอเอื้อมมือไปยายคนนั้นกลับทำท่าจะกินนิ้วเขา
นี่ฮะแล้วก็เหมือนกับจะยัดก้อนกลมคล้ายลูกบอลเนี่ย
มาใส่ที่ท้องเขาด้วยตอนนั้นในฝันตกใจกลัวมากวิ่งหนี
แล้วก็สะดุ้งตื่นจากฝัน วันต่อมาก็มีคนทักแปลกหลายคน
สุนัขที่บ้านก็เห่าหอนไม่หยุดเนี่ยแล้วก็ไปเห็นอะไรแบบเนี้ย
ก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ก็เลยอยากปรึกษาหมอปลาหน่อยว่า
มันมีอะไรที่เกิดขึ้นหรือเปล่าในวันที่เขาไปทำพิธีลอยอังคารกระดูกคุณย่า
ก่อนที่หมอปลาจะไปถึงทีมข่าวของเราขอไปก่อนแต่ไปกลางวัน
ไปกลางวันก่อนแต่อยู่ยาวยันกลางคืนนี่นี่คุณนัทพงศ์เรียบสันเทีย
ไม่ใช่ว่ากลางคืนแล้วกลับนะ ไม่กลับไม่กลับเราไม่ให้กลับ
ให้อยู่รอจนหมอปลาไปแล้วก็ให้พิสูจน์มาด้วยลองถ่ายภาพตอนกลางคืนมาด้วย
เราก็เลยถ่ายภาพทั้งกลางวันและกลางคืนมาให้คุณผู้ชมดู
จะได้เปรียบเทียบดูนะคะ นี่คือจุดที่เห็นเงาสีขาวตามคลิป ครับ
ให้ดูไปเมื่อสักครู่นี้ถ้ากลางวันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
เด็กนักเรียนนี่เอง ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ เพราะว่าในคลิปในคลิปสูง รั้วตั้งสูงที่เป็นหัวคนโผล่ออกมา
ต้องสูงกว่าเด็ก อ๋อหนูน้อยคนนั้นก็วิ่งผ่านพอดีเมื่อกี้กลางวัน
แต่ก่อนอื่นเลยคุณนัทพงศ์นักข่าวของเราขอไปเจอหน้าน้องหมาที่หอนหน่อย
หอนถึงน่ากลัวชวนขนหัวลุกได้ขนาดนี้อันนี้นะคะจุดเดียวกันเลยนะคะ
มุมกลางวันกับกลางคืนนะคะอืมส่วนน้องหมาที่หอนได้ชวนขนหัวลุกขนาดนี้
ตอนที่ทีมข่าวของเราไปถึงเนี่ยเหลือสองตัวแต่คนแถวนั้นบอกว่าจริงแล้วมันก็อยู่กัน
หลายตัวนะสี่ห้าตัวได้นะคะเจ้าสองตัวที่อยู่ตอนที่นักข่าวของเราไปเจอตอนกลางวัน
ก็คือเจ้ามอมแมมกับหูกาง สองตัวนี้แหละ ที่เราได้ยินเสียงหอนในคลิปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ก็เลยลองถ่ายคลิปให้ดูมันก็มุมกลางวันมันก็อาจจะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เนาะอืม
เราก็เลยลองให้ทีมข่าวของเราซึ่งก็คือผู้ช่วยช่างภาพ ไปยืนหน้าบ้าน ครับ
แบบมุมเดียวกันเลยที่เขาถ่ายใช่ไหม ไปยืนหน้าบ้านขยับไปมา ไหน
มุมเดียวกันกับที่เจ้าของคลิปคุณจักรพงศ์เขาถ่ายเอาไว้
ใช่ค่ะ แต่พอกลางคืนเนี่ยมันขาวมันจะขาวขาวเด่นขึ้นมา
กลางวันมันอาจจะมีอะไรบังอยู่ด้วยแหละบังอยู่นิดนึง
แสงมันเยอะแล้วมันก็สีคล้ายกัน
แต่ที่แน่คือมุมกลางวันที่นักข่าวของเราลองไปยืนดู
คือก็เห็นขาเห็นเห็นขาทีมข่าวเรานึกออกมาตรงรั้วข้างล่างอะ
แต่ในคลิปตอนกลางคืนเห็นป้ามุมข้างล่างมันไม่มีขาคนไง
เพราะรั้วเขาโปร่งไงใช่ไหมถ้ามีคนยืนอยู่ต้องเห็นมาถึงขาข้างล่างใช่ไหม
อันนี้มุมภาพกลางวันก่อนนะเปรียบเทียบให้ดูนะคะ
ต่างกันอีกอย่างหนึ่งก็คือหมามันไม่เห่าไม่หอนเลย
กลางวันเงียบสงบนะฮะใช่ค่ะอ่าทีนี้พอกลางคืนครับท่านผู้ชมครับ
เราก็รอถึงกลางคืนนะ แล้วก็ลองดูว่าอยู่ในจุด ในจุดที่เป็นคลิปที่คุณจักรพงศ์เขาถ่ายเนี่ยนะฮะ
อันนี้มุมเดียวกันเลยกลางคืนค่ะนะนี่ฮะ มันก็มืดมากเนอะ
มืดตึ๊บแต่ก็มีรถผ่านไปผ่านมา เออ ก็มีแสงแวบ
จะเป็นรถได้หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่หมาคืนนี้มันก็ไม่เห่าใช่ไหม
ทำไมคืนนี้ไม่ไม่หอนเนอะ แม่จะออกไทยรัฐนิวโชว์ทั้งที
นี่ให้คนลองไปยืนดูยืนอยู่หน้ารั้วนะคะอืมก็จะเห็น
แต่มันไม่น่ากลัวเท่าคุณจักรพงศ์ถ่ายตอนนั้นเนี่ย เออทำไมล่ะ
นี่ฮะเนี่ยกลางคืนก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เราให้ทีมงานของเราใส่เสื้อสีขาวยืนหน้าประตูถ่ายคลิปนะ
ลองแล้วลองอีกขยับตัวไปมานิดนิดหน่อยหน่อยหันหน้าไปมาให้รู้สึกให้เหมือนกับในคลิปที่สุดเนี่ยนะครับ
คือมันก็ไม่เหมือนอะหมาก็ไม่เห่าไม่หอนอะไรอย่างนี้
หรือว่าหมาจะเห็นคนเยอะก็เลยก็เลยวิ่งหนีไปนะครับ
หาคำตอบทางวิทยาศาสตร์ยากพอสมควรนะฮะว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ส่วนเรื่องคลิปของคุณจักรพงศ์อาจจะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เข้ามาดูอีกทีหนึ่ง
การหักเหของแสงวัตถุวัตถุอะไรหรือเปล่านะครับ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของท่านผู้ชมด้วยนะฮะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แต่เอาเป็นว่าคืนนี้ หมอปลามือปราบสัมภเวสีมาฮะ มาแล้วนี่
บ้านย่านทุ่งครุของนายจักรพงศ์มาถึงเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา
นี่ฮะหมอปลามาถึงก็สอบถามสิ่งต่างจากนายจักรพงศ์ว่า
เอ๊ะก่อนจะถ่ายคลิปแล้วเจอเหตุการณ์ในฝันอะไรแบบนี้เนี่ย
ไปทำอะไรไว้หรือเปล่า หมอปลาก็ลองจับตัวนายจักรพงศ์ดู
นี่ฮะแล้วก็บอกอาเหยียดขานะแล้วให้แฟนสาวนายจักรพงศ
ในตัวนายจักรพงศ์เนี่ยมีวิญญาณติดตามตัวมา หลังจากที่ไปเก็บกระดูกคุณย่า
ที่วัดเมื่อวันอาทิตย์ที่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
หมอปลาจับตัวดูจับเหยียดของเหยียดขาดูแล้วแบบ

หมอปลาบอกว่าเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
สาเหตุที่นายจักรพงศ์ถ่ายติดวิญญาณในคลิปนั้น

แล้วในคลิปนั้นเนี่ยลักษณะก็คือ

เพราะว่านายจักรพงศ์มีวิญญาณติดตัวมาจากวัด

มาแฝงที่ที่ผมแตะให้พี่ดูครับแล้วก็ให้ผ่าร่างแฟนด้วย
แล้วก็ผ่านทางพี่ให้พี่ให้ทั้งแฟนให้ทั้งพี่เข้าใจว่าเป็น
เป็นแบบนี้ครับทีนี้ไอ้จังหวะที่หมามันตามมาต่อเนี่ย
หมามันหอนเนี่ย ก็เนื่องจากว่า ผี ตรงไหนไม่รู้อะ
เขารู้ว่าในเนี้ยมันต้องมีสัมภเวสีก็มาหาซึ่งกันและกัน ครับอืม
คือจากภาพนั้นปรากฏ หลายคนบอกว่าเฮ้ยคนเดินผ่าน
ถ้าคนเดินผ่านเราถือกล้องเราต้องเห็นจริงไหม แต่นี่มันไม่เห็นอะไร ครับ
แต่เรามาเห็นตอนอีกวันหนึ่งแล้ว ซึ่งเราซูมเราก็จะเห็นอย่าง ครับ
ที่ปรากฏเดี๋ยวจะบอกเฮ้ยมันเกิดจากแมลง ถ้าเป็นแมลง
ก็คงจะเป็นแมลงวันหัวเขียวครับ
ก็พยายามซูมดูดูคิดเดาว่าเป็นกำแพงไหมหรือว่าอะไรอย่างนี้ครับ
ก็พยายามดูดูกิ่งไม้นี้ก็ดูคือเราพยายามดูหมด
แล้วเหมือนแต่แค่แปลกใจตรงรูปร่างที่เขายืนมากกว่าครับ
ตรงนั้นมากกว่าที่ที่ทำให้ให้ไม่สบายใจ
คือว่าผมอยู่ใกล้หมอปลาในตอนแรกอะหน้ามันจะมืด อ่า
แล้วก็จนเข้ามาทำอะไรแต่ขามันจะชาอะไรอย่างนี้ครับ
อ่าค่ะเป็นแล้วก็นี่ฮะหมอปลาเขาก็ดูอากงดูอาการอะเนอะ
ตามวิธีของหมอปลาสุดท้ายก็แนะนำนะฮะในการแก้ไขให้
ก็คือให้นายจักรพงศ์ไปทำบุญแผ่เมตตาทำบุญให้กับผู้ยากร้าย
แล้วหมอปลาก็ช่วย ทำน้ำมนต์ พรมที่หน้าบ้านนายจักรพงศ์
เป็นการปัดเป่าวิญญาณแล้วก็สิ่งชั่วร้ายนี่ฮะ
ค่ะ ส่วนคุณจักรพงศ์บอกว่าก็ยังงงอยู่ยังหาสาเหตุของคลิปนั้นไม่ได้เหมือนกัน
แต่ว่าพอหมอปลามาบอกแบบนี้เขาก็ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วล่ะ
ค่ะ อืม เพราะชาวบ้านหลายคนก็ทักอะไรเขาแปลก
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ